ไปดูภาพรวมของโควิดสิบเก้ากันก่อนแล้วกันนะ
ในวันนี้นะครับนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโฆษกสบคก็แถลง
ภาพรวมในวันนี้เนี่ยตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มมาเพียงสิบสามรายครับ
ก็แบ่งเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อรายเดิม
แล้วก็ไปในจุดที่มีการแพร่ระบาดเพิ่มมาห้ามราย
แล้วก็เป็นผู้ป่วยรายใหม่ห้ามรายเป็นคนไทยกลับจากต่างประเทศหนึ่งราย
ไปในแหล่งชุมชนหนึ่งรายอาชีพเสี่ยงสองราย
แล้วก็ไปตรวจก่อนทำหัตถการหรือว่าก่อนผ่าตัดก็ไปเจออีกหนึ่งราย
แล้วก็เป็นกลุ่มที่ไปตรวจค้นหาเชิงลุกที่ภูเก็ตสามราย
ทั้งสามรายนี้เกิดจากที่จังหวัดภูเก็ตนั้นไปค้นหาผู้ป่วยในคลินิกแล้วก็ร้านขายยาครับ
เพื่อนำผู้ที่มีอาการเข้าข่ายไปตรวจแล้วก็เจอด้วยครับ
ขณะเดียวกันมีผู้ที่รักษาหายเพิ่มมาสี่สิบแปดรายแต่ว่าก็เสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพ
เป็นหญิงไทยอายุเจ็ดสิบแปดปีมีโรคประจำตัว

รักษาตัวที่โรงพยาบาลตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
มีอาการทางเดินปัสสาวะอักเสบครับ
มีนาคมมีอาการไข้ปอดบวม ห้า เมษายน

แล้วก็เสียชีวิต ยี่สิบเอ็ด เมษายน
ส่วนภาพรวมตอนนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมในไทย สองพันแปดร้อยสามสิบเก้า รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันสี่ร้อยสามสิบ รายครับ
แล้วก็เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ห้าสิบศพนะครับ
ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงสาธารณสุข
มีการโพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
ลุงหมอตีมาส่งเจ้าหนูน้อยพาคินเด็กชายวัยหนึ่งเดือนที่ติดโควิด สิบเก้า กลับบ้านที่มรยองแล้ว
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพร้อมคุณพ่อคุณแม่นะครับ
หลังจากที่น้องติดโควิดแล้วก็รักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูลยี่สิบวัน

คุณหมอตรวจซ้ำถึงสามครั้งพบว่าเป็นลบแล้วนะครับ

พี่พยาบาลนะที่รักษาน้องตั้งชื่อให้ใหม่เลย
คินคินแล้วบอกว่าน้องคินคินนะเป็นเด็กที่เข้มแข็งมากเลย
อารมณ์ก็ดีนะฮะน่ารักตอนกลางวันไม่ร้องไห้เลย
จะร้องแค่ตอนกลางคืนเพราะว่าหิวนมนะฮะ
ขอบอกว่าพี่เลี้ยงดีมากจนน้องน้ำหนักขึ้นมาแปดขีดเลยนะ
จากเดิมหนักห้ากิโลตอนนี้ห้ากิโลแปดขีดนะครับ

โอกาสนี้ก็เลยขอให้น้องปลอดภัยนะครับ
แล้วก็เป็นตัวแทนแฟนคลับของน้องพาคิน
ขอบคุณคุณหมอพี่พยาบาลที่ดูแลน้องจนหายแล้วก็สามารถกลับบ้านได้แล้ว
ขอให้น้องร่าเริงเข้มแข็งแบบนี้ต่อไปนะครับ
กลายเป็นขวัญใจทั้งคุณหมอพยาบาลแล้วก็โลกโซเชียลไปเลยนะคะ